ที่คุณธีรชัยค่ะเมื่อสักครู่นี้ยั้งยั้งเอาไว้
คือบอกหน่อยว่าที่พูดมาทั้งหมดจะรวมกัญชาเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ
เกษตรกรจะปลดหนี้ได้ไหมหรือชีวิตมันจะดีขึ้นภายในระยะเวลากี่เดือนคะ
คือ ต้องอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรค ภูมิใจไทย ค่ะ
เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะเราจะมีอำนาจสิทธิ์ขาด
พร้อมทิ้งพรรคร่วมรัฐบาลที่จะต้องมาร่วมกับเราเนี่ยนะ
จะต้องดำเนินการตามนโยบายพรรคของเราที่พูดสิบสอง ข้ออาจจะมีสักหกข้อก็ได้ค่ะ
แต่เราเป็นพรรคพรรคแกนนำนี่ครับ เพราะฉะนั้นทำได้เลยทำได้ทันทีทำได้ทุกข้อ
เพราะเราได้วิจัยมาแล้ว เราได้วิจัยมาศึกษาวิจัยมาแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการร่างกฎหมายก็ร่างไว้แล้ว พระบัญญัติข้าวก็ร่างไว้แล้ว
พระบัญญัติมันสำปะหลังก็ร่างไว้แล้ว แบ่งปันระบบแบ่งปันผลประโยชน์
จะทำเอทานอลจะทำนู่นนี่นั่นทำไม่หมดแล้ว เพราะว่าภาคอีสานเป็นภาคเกษตรอุตสาหกรรม ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีชาวนามีโรงสีใช่ไหม เดี๋ยวนี้มีชาวไร่มันสำปะหลัง อะ
และมีโรงแป้งมันสำปะหลังใช่ไหม และเดี๋ยวนี้มีโรงงานน้ำตาลมีชาวไร่อ้อยใช่ไหม
นะครับมีชาวสวนยางและมีโรงงานยางใช่ไหม
เราจะยึดมั่นในความเป็นธรรมนำประโยชน์สู่ชาวไร่ชาวนา
เพราะฉะนั้นอย่างพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย ของมันดีอยู่แล้วแต่ไม่ดีทั้งหมด
พระบัญญัติปีสองห้าห้าห้าแปดเนี่ย แต่กลไกของมันอยู่ที่คนบริหาร
ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดคณะกรรมการบอร์ดหรืออะไรก็แล้วแต่
แม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรผู้กำกับดูแล
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เขาได้ประโยชน์สูงสุด
คือนำกลไก เขาเรียกว่ากลไกของรัฐ เราจะทลายกลไกนี้
ก็คือลดอำนาจรัฐ เพิ่มอำนาจประชาชนเพื่อปากท้องของเขา
ไม่ใช่ว่าเอาอำนาจรัฐไปคุมเขาอย่างเดียว

อย่างพระราชบัญญัติการยางเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
ซึ่งมันมีตัวเดียวที่เป็นการหารายได้ให้รัฐวิสาหกิจของการยางแห่งประเทศไทย
มีบุคลากรทั้งหมดประมาณ สามพัน กว่าคน
แล้วทีนี้มาแพ้ไอ้พวกโรงงานห้าเสือมากี่โรงงาน
เพราะฉะนั้นทำไมรัฐบาลชุดนี้ ชุดไหนก็แล้วแต่
ซึ่งเป็นเครื่องมือกลไกของรัฐเนี่ย
ดำเนินการกับผู้ที่เอารัดเอาเปรียบกับพี่น้องประชาชนชาวสวนยาง
การวัดอะไรต่ออะไรต่างใช่ไหม
เอางี้ที่คุณธีรชัยบอกเนี่ยนะคะคือ

ทันที คำว่าทำทันทีนี่คือแก้กฎหมายและเขียนกฎหมายถูก ไหมคะ คือ

หรือเฉพาะ ตัวสำคัญ สำคัญ เขียนข้าว อ้อยมันยางและตัวสำคัญสำคัญ
และไอ้ตัวที่มีอยู่แล้วเนี่ยยังจะแก้นิดหน่อย
แต่ไปขับเคลื่อนตัวกลไกของคนทำงานเท่านั้นเอง

อ่า ซึ่งจะส่งผลมา ถึงตัวเกษนะ เออ

เพราะฉะนั้นต้องเข้มแข็งบอร์ดต้องเข้มแข็ง

เวลาสถาบันเกษตรกรเวลานำเสนออะไร

เพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรจะรู้สึกว่าเขาดีขึ้นจากอะไรคะ

วัด ได้จาก ราคา ยางนี่ไง ได้ได้เงินเยอะ ขึ้น อ่า
กลไกของการตลาดนี่มันมีส่วนหนึ่งเคาะ
เดี๋ยวนี้มันเอาเปรียบกันราคายางมันอยู่นะ

แต่มันมันอยู่ภายในของมันไม่ต่ำกว่าสิบบาทถึงสิบห้าบาท

ราคา ยางอย่างนี้ ราคายางอย่างนี้ ไม่เกินหก เดือน
มันไม่น่าจะต่ำกว่าเจ็ดสิบบาท

ยังไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดสิบบาทจะ ประกาศทุก
เพราะว่าต้นทุนของเขาณวันนี้ค่ะ
คือต้นทุนอยู่ หกสิบสี่ บาท ต้นทุน ยางแผ่น ค่ะ ค่

ภาคอีสานเนี่ยมันจะประมาณสักสามสิบห้าบาทหยุดได้
ณวันนี้สามปีที่แล้วมันเหลือสิบสองบาทสิบสามบาทสิบห้าบาท

ตอนยางจะหมดเมื่อวานนี้เหลือ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ ตังค์ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพังทลาย

ถ้าไม่ไม่กำกับดูแลจริงๆทำไม่ได้

คนอื่นเป็นนายกต้องรับนโยบายจากเรา
ถ้าไม่รับนโยบายจากเราเราจะไม่ร่วมรัฐบาล

ถ้าไม่รับนโยบายจากเราเป็นฝ่ายค้านก็ได้ครับ

เดี๋ยว เอาสรุปว่าที่พี่

เพราะ เรื่องร่วม รัฐบาลนี่มันหลังจากวันที่ยี่สิบสี่เดี๋ยว เดี๋ยว

ห่วงใครล่ะไม่มีใครห่วงหรอก มั้ง ภูมิใจ ไทยเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ต้อง ห่วงหลังจากร่วมรัฐบาล เพราะว่าเดี๋ยว คุณจอม ขวัญจะห่วงว่าเราจะเป็นฝ่าย

ใครก็มาตอนนี้กำลังเป็นสาวสวยอยู่ เรื่องปลูกกัญชา นั่นแหละอะไม่มีใครห่วงหรอกค่ะ เดี๋ยวสิ เรื่องปลูกกัญชา